มาต่อกันที่อีกหนึ่งกระแสข่าวเช้านะคะสำหรับพระเอกหนุ่มพุทธพุทธิชัย
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวเช้าให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นปีชงของหนุ่มพุธเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกรณีที่ไลน์หลุด
แล้วก็พาดพิงไปถึงพี่ชอตสายทิพย์แต่ว่าล่าสุดค่ะนี่แหละบิ๊กบอสใจดีของเรานะคะ
ก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความเห็นใจไปถึงหนุ่มพุธงานนี้หนุ่มพุธจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ยังคงมีประเด็นมาให้เคลียร์อย่างต่อเนื่องสำหรับดีเจสุดฮอตพุทธพุทธิชัย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนกระแสโจมตีอย่างหนัก ทั้งเรื่องความรักและกรณีไลน์หลุด
แฉพฤติกรรมของพระเอกดังที่เปลี่ยนไป หลังคบหากับนางเอกหน้าคมจุ๋ยวรัทยา
จนทำเอาชอตสายทิพย์บิ๊กบอสเอทามออกอาการไม่ปลื้ม
ส่วนตัวเพื่อเป็นการยืนยันว่ากรณีไลน์หลุดก่อนหน้านี้ไม่เป็นความจริง
ล่าสุดดีเจสุดฮอตพุทธพุทธิชัยก็ได้มาชี้แจงประเด็นนี้
ยืนยันอีกแรงว่าข้อความไลน์ที่พูดคุยกับชอตสายทิพย์อันล่าสุดเป็นของจริง
พร้อมปฏิเสธไม่ใช่การกลบกระแสข่าวด้านลบ
สิ่งที่ผู้ใหญ่โพสต์ผ่านสื่อก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าตัวเท่านั้นเองค่ะ
พี่ฉอดออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเรื่องลายหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
เราก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากครับที่เรามีเจ้านายที่ดี
เรามีเจ้านายที่ รักลูกน้อง
ข่าวบางข่าวหรือว่าลายหลุดบางอันที่ออกมา
คือบางทีมันไม่รู้ว่ามาจากไหนมันจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างนี้ครับ
สุดท้ายแล้วคนที่บุคคลที่สามที่ที่ถูกพูดถึงหมายถึงพี่ชอตที่ออกมาพูดถึง
เราก็ดีใจครับที่มีเจ้านายแบบนี้ครับผม
จริงแล้วเราไม่ได้อยากจะหาเรื่องหรือว่าหาตัวคนทำผิดอะไรอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเราถือคติที่ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรครับ
อะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป
เราไม่ได้เป็นเหมือนที่ที่ในข่าวที่เขาเขียนหรือว่าในไลน์หลุดมาอะไรเราก็
เราก็อยู่เฉยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับผม

ดีเจพุทธก็เลยไปทำบุญแก้ปีชงเพื่อความสบายใจ
โดยหวังว่าจะทำให้มีเรื่องดีเข้ามาในชีวิต
อกจากนั้นยังมีทริปทำบุญล่าสุด
ที่เจ้าตัวได้ควงนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยาไปทำบุญที่วัด
พร้อมใส่เสื้อคู่จนเหล่าแฟนคลับอดแซวไม่ได้
งานนี้หนุ่มพุธก็เผยว่าเป็นเพราะว่างตรงกัน
ชวนกันไปทำบุญตามปกติ
ส่วนเสื้อคู่ก็เป็นเสื้อที่แบรนด์สินค้าส่งมาให้
ถือโอกาสใส่ไม่ได้มีความหมายอะไรแอบแฝงค่ะ

ละครยกกองครับแล้วก็ไปไปทำบุญ

คือเสื้อคู่อันนี้เนี่ยทางทางเจ้าของสินค้าเขาส่งมาให้ครับ
คือจริงๆส่งมาตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์แล้ว
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่ที่จะได้ใส่พร้อมๆกัน
เพราะว่าคือต่างคนก็ต่างทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็วันว่างมันไม่ตรงกันสักที
พอดีว่าวันนั้นเกมมายา ไม่ได้ถ่าย
ก็เลยว่างตรงกันแบบโดยบังเอิญครับ

ในโซเชียลก็แซวครับ
อะไรจะเหมือนกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ที่ไปทำบุญนี้เหมือนเป็นการแก้ปีชงไปด้วยเพราะว่าเจอเรื่องหนักๆทั้งคู่เลย แก้

พอแก้ปั๊บก็ยังก็ยังก็ยังมีเรื่องราวไม่ดีอยู่ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเวลาผ่านไปแล้วคงจะดีขึ้น
หรือว่าเราก็คงจะแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างนี้
เรื่องการแก้ชงผมว่ามันก็คงเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบำบัดในเรื่องของของความสบายใจอะไรอย่างนี้มากกว่า

หนุ่มพุธเขาแก้ชงแล้วยังไงก็ขอให้ปีนี้มีแต่สิ่งดีเข้ามาแล้วกันนะคะต่อจากนี้
สำหรับเราสองคนก็ไม่ต้องทำบุญแล้วล่ะทำหน้าแทนทำบุญสวยชาติหน้าทำทั้งหน้าสวยชาตินี้